ผมจะพาไปดูเมนูที่ชาวพยาวเขาชอบ
นี่ลาบปลานินทอด

ปลานินเนี่ยโปรตีนเยอะมากเลย

มันก็มีความคลุกเคล้าเครื่องทงเครื่องเทศของเขา
นี่ไง มีโรยงาด้วย นี่

นี่คุณค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ไปทำเป็นลาบนะ
ปลานินทอดเนี่ยทานกับน้ำปลาพริกเนี่ย

เดมี่นะฮะตำบลห้วยเข้าก่ำ
อำเภอจุนที่พยาวคุณผู้ชม

เป็นร้านกาแฟมีเมนูสารพัดมากมาย

ทางด้านคนของคุณจิมราพาค้น

เจ้าของร้านก็บอกว่าเปิดมาสามปีกว่าแล้ว

ก็จะเอาปลานินทอดตัวใหญ่มาทำการแร่เอาปลานินตัวใหญ่เนี่ย

แล้วก็เนื้อไปชุบแป้งทอดผสมด้วยงาขาว

ให้มันเป็นลาบมีรสชาติหน่อย

เอาพืชผักสวนครัวปลูกเองแบบอินซี

แปลงนี้อยู่หน้าร้าน
มาทำผักแกล้มใครสั่งใช่ไหม

ไปเก็บผักหน้าร้านแป๊บนึงเอาผักมาเป็นเครื่อง
เคียงรวมทั้งมีการปรุงอาหารให้กับลูกค้าทานกันไปโอ้โหอิ่มน้ำสำรา
รสชาติกับบรรยากาศนี่มันเข้ากันเข้ากันนะคุณผู้ชม
ใครอยากลองก็ไปได้ครับเป็นเมนูปลานินทอดแบบสุดแซ่บเลย

เลยนะคะ จริง จบข่าวเช้าเนี่ยต้องจัดสักเมนูเนอะ